ผมไม่เคยโกรธเขานะแต่เขาเชื่อว่าเออ

อยากเล่นการเมืองไหมพี่อาจมีคนมาชวนไหม

จับตำรวจ

ถอนไม่ได้ก็ไปว่ากันในศาลผมก็ไม่ได้นั่น
แต่ว่าถ้าคุณยังยึดติดอย่างนี้

จุดตกเนี่ย ที่ผลนิติเวชบอกว่าน้องแตงโมมี มีอะไรมีโคลนในปอด
จุดที่เราไปดำน้ำเนี่ย ที่ทุกคนบอกว่าโง่เปล่าไปเสีย เงินดำ โง่ หรือเปล่า

พี่อาจโง่หรือเปล่าพี่อาจจะตอบว่าอะไร ผมบอกผมไม่ได้โง่นะเพราะจุดตกตรงนั้นน่ะมันพิสูจน์ได้ว่ามัน
เป็นทรายมันไม่มีโคลนแล้วไม่มีโคลนเลย แล้วเป็นจุดตกที่ตำรวจอ้างว่า ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ ตกตรงเนี้ย เราไปดำเนี่ยในบริเวณนั้นน่ะร้อยเมตรอะรัศมีอะ มันมีแต่ทรายมันไม่มีโคลน ก็แสดงว่าสิ่งที่ตำรวจ พูดน่ะคือความเท็จ ถามด้วยความรักณวันที่ต่อสู้จนกระทั่งวันนี้ฮะสี่ห้าห้าหกเดือนแล้วนะพี่อัดหมดเงินส่วนตัวไปเท่าไหร่แล้ว ห้าแสนกว่า
ทำไปเพื่ออะไรฮะ หนึ่ง
คิดว่าเงินที่ผมเสียไปนะ ครับ
ผมอยากพิสูจน์ความจริงว่าแตงโมเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับแตงโม สอง อืม
คือทำเพื่อคนไทยทั้งประเทศอะ ที่วันหนึ่ง ลูกลูกใครก็แล้วแต่ อาจจะเป็นเหยื่อแบบนี้ ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ย ก็เป็นคนจน ไม่รู้จะไปพึ่งใคร
นี่ตัวอย่าง ว่าสิ่งที่เราสู้กับตำรวจเนี่ย สู้ไม่ใช่ตำรวจแค่คนสองคน

เราถึงออกมา โดยที่เราเสียเงินเนี่ยเราไม่ได้เสียดาย

แต่เราอยากพิสูจน์ความจริงให้เห็นว่า
คดีแตงโมเนี่ยคือคดีอัปยศของประเทศไทย

คือในส่วนของผมเองอะ

เขาจะด่าผมยังไงก็ช่าง จะว่าผมยังไงก็ช่างอืมอืม
สำหรับผมผมเข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องกฎหมาย
เขาอาจจะไม่เชื่อมั่น นะอะไร บางอย่าง อืม ครับ

แต่เขาเชื่อว่าเออถ้าเขาทำอย่างนี้เขาจะได้เงินอย่างนี้

เพราะว่าอย่างการถอนคดีผมเท่าที่ผมทราบมา
ก็ได้มาบางส่วน

จะได้จากใครนี่ผมผมขอไม่เอ่ยแล้วกัน

ครับเห็นเขาไปออกรายการบางรายการนะเขาพูดจำนวนเงินมา

เขาได้เนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย คุณแม่เขาได้เท่าไหร่

ได้เป็นค่าเหมือนช่วยงาน ช่วยงาน ครับ
แล้วครั้งหลังสุดนี้รู้สึกจะได้ สิบล้าน

ที่ผมฝันมาว่าเขาเนี่ยเขาได้เงินมาสิบล้าน

เลื่อนในการส่งสำนวนหลายครั้งมากเลยนะ
ข้อกล่าวหานะฮะเพื่อที่จะหาหลักฐานแบบที่สังคมต้องการ

แต่ที่สุดแล้วออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ในฐานะนักวิชาการมองว่ามันยังไงอะพี่
ผมมองว่า ทำไมเขาไม่กล้า
ไม่กล้าสิ่งที่ผมร้องไปแปดข้อ
อย่างเช่นการตรวจคราบเลือดเรือใหม่อีกครั้งหนึ่ง

คือ ถ้า คุณโปร่งใส ถ้ามันมีมันเจอ เหรอ

เมื่อเป็นการ declare ด้วยนะเป็นการ declare
ตัวเจ้าหน้าที่พอถอด้วย
เป็นการดีแคร์ตำรวจด้วยที่ทำคดีนี้
เป็นการให้ความเป็นธรรมกับ ผู้ต้องหาด้วย เออจริง อืม
นะ แล้วก็เป็นการพิสูจน์ความจริงว่าครับ

ข้อมีอะไรบ้างครับตรวจพิสูจน์เรือใหม่

ให้สอบ คุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์

ไม่ไม่สอบ คุณหมอธวัชชัยคือกุญแจลึกลับของเราใช่ไหม

แล้วผมถามว่าเขาก็รู้จักปอ
แล้วเขาเป็นลูกค้าปอเป็นลูกค้าของเขา
ว่าแล้วมันจะเกิดความเที่ยงธรรมตรงไหน

ไม่มีครับเขาบอกกล้องวงจรปิดเสียหมดทุกตัว

เสื้อผ้า วันที่เกิดเหตุ
รองเท้า ของคนบนเรือวันที่เกิดเหตุ
ขอ มีการเอามาตรวจไหม อืม

ไม่มีแล้วฮะ อ่า นะ แล้วก็

มีตรวจเสื้อกระติกที่เจอคราบเลือด

ใช่ที่มีการแก้ไขต่าง

ก็ให้สอบเจ้าของตัวจริง
ที่เป็นเจ้าของ อู่เก็บเรือ
ที่ให้ข่าวไม่ได้เป็นตัวจริงเหรอ ไม่ไม่

เราอยากรู้ว่าสัญญาอะไรต่างเนี่ย

ให้ตรวจสอบเรือที่เกิดเหตุว่า
นับตั้งแต่เวลาห้านาฬิกา นะ อืม
ที่กระติกทุกคนมาลงเรือเนี่ย
หลังจากที่เอาเรือมา
คนบนเรือเนี่ยเอาเรือมาผูกไว้แล้วเนี่ย

มีใครเอาเรือลำนี้ไปใช้ไหม
จนถึงเอาเรือเข้ามาเก็บในอู่อะ ค่ะ
มีบุคคลใดเอาเรือไปใช้ไหม
แล้ว ทำไมถึงเอาไปใช้

เรือลำนี้มีการไปที่

ประมาณสัก สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง

เขาไม่ได้เอาเรือไปจอดแบบที่เขาบอกเฉย

แล้วทำไมวันที่พอถอไปตรวจอะ

ถึงไม่เจอเส้นผมเลยไม่ได้เส้นเดียว

การที่โดยปกติเนี่ยเขาจะต้องล้างเรือก่อน

เขาทำไปเพื่ออะไรฮะ ก็

สอบไม่ได้ไม่ได้อย่างที่คุณหมอต้องการ

เพราะเขาอ้างว่าคำสั่งอัยการให้สอบแค่นี้
ครับ
หลายคนมาบอกผมไม่ได้ยืนยันว่าจริงหรือไม่จริง

โดนข้อเสนอเพื่อให้ล้มเลิกในการยุ่งคดีแตงโมใช่ไหม
คือในช่วงที่เราทำใหม่ๆ

จะดูแลเราเป็นรายเดือนบ้างอะไรอย่างนี้

ขอให้คนเรามามาบอกผมอะ

ซึ่งเราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่า มันมันชีวิตแตงโมมันมาแลกกับเงินไม่ได้
ในความคิดผมนะ แล้วก็ถ้าผมไปรับเงินเขา ทุกอย่างก็คือใกล้
กลายว่าผมเป็นขี้ข้าเขาตลอดชีวิตอะ ถูกไหม

ไม่อยากเป็นขี้ข้าไม่พอ ไม่อยากตาหน้าว่าทรยศต่อแผ่นดิน
ทรยศต่อต่อประชาชน
เพราะผมมีลูก ลูกผมยังเล็กอยู่ แล้วก็ลูกผมอีกคนก็ทำงานกันอยู่
แล้วถ้าพ่อทรยศต่อประชาชนทรยศต่อแผ่นดิน
แล้วลูกผมโตมาใครจะรับลูกผมทำงาน ถูกไหม อืม อืม
แล้วผมจะมีหน้าไปมอง มองฟ้าได้ไงไปมองประชาชนที่เป็นแฟนคลับผมได้ไง ค่ะ
ถูกไหมงั้นผมปฏิเสธ
มีการขู่ฆ่าไหมถามด้วยความรักถามด้วยความเป็นห่วง

ไม่ขู่แต่บอกว่า ก็เดี๋ยวไปว่ากันตามกฎหมาย

ถูกแต่ผมก็บอกว่า ยินดี
ครอบครัวไม่ห่วงเขาเหรอเรามีลูกมี
ลูกลูกถามผมตลอด ผมก็บอกลูกว่ามันเป็นมันเป็นงานของพ่อ

บางครั้งแฟนผมก็ถามว่าไม่คิดถึงไม่สงสารครอบครัวบ้างเหรอ

ผมก็บอกว่า ผมมีหน้าที่นะ ในการทำงานเพื่อแผ่นดิน

ก็ให้รู้ว่าเราเนี่ยมาถึงวันนี้ได้นะ
ก็เพราะเรามีผู้มีพระคุณ
เราต้องมีหน้าที่ในการตอบแทน

ที่ผมพูดอยู่ทุกครั้งเลยคือหนึ่ง อืมอืม

สองคือ ผมจะไม่ลืมผู้มีพระคุณ

นะ ชีวิตผมนะ ให้แผ่นดินไปแล้ว
แล้วก็ชีวิตผมเนี่ยให้กับนายผม

ที่ ยินดีสละชีวิตให้ได้เลย

เพราะว่าคนที่ช่วยเหลือผมมาถึงทุกวันนี้
ตลอดเวลาที่ผมตอนที่ผมลำบาก
นะก็มีนายคนนี้คนเดียว
ที่ดูแลผมไม่เคยทิ้งผมกับครอบครัว
บ้านผมเกิดจากคนยากจน

พ่อแม่ก็ขายหมู

กรุงเทพไหม เป็นผมคนสุราษฎร์
ธานี ครับคนสุราษฎร์ธานี ค่ะ อืม
แล้วชีวิตมันพลิกผันมายังไงอะ แล้วผมก็
เราก็เป็นนักธุรกิจเหมือนคนทั่วไป ก็ใช้ชี
ปกติไม่ได้มีไม่มีความรู้กฎหมายแม้แต่นิดเดียวเลยไม่มีอะไรเลย
พูดง่ายตอนที่เราโดนตำรวจแจ้งข้อหาเราเรากลัวมาก
เพราะว่าหนึ่งเราไม่เคยโดนคดี
แล้วตอนนั้นเนี่ย ผมก็มีหน้าที่ไปดูแลบ้านของ อดีตรองผบตร.

แล้วก็รู้จักตำรวจมาก
พอเราเป็นนักธุรกิจ ก็ย่อมมีตำรวจเข้ามา ขอตังค์เราตลอด

อ่า อ่า อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เป็นเรื่องปกตินะก็เลยรู้จักตำรวจมาก
เป็นเรื่องปกติเหรอเวลาขอตังค์เนี่ยตำรวจขอตังค์เนี่ย
เราเป็นพ่อค้า ถึงแม้เราเรา เขามาขอ
ความที่ว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ใช่คิดอย่างนั้น ทีนี้ก็ จนกระทั่ง
เราถูกตำรวจที่ปทุมธานี
ผมยังจำได้เลยเนี่ย นะแต่ผมไม่เคยโกรธเขาเลยนะ

อ๋อเหรอ เล่าวันนั้นให้ฟังหน่อย เออ
คือเขามาเขาออกหมายเรียกผมมาเนี่ย ว่าผมไปบุกรุกและทำให้เสียทรัพย์ ครับ
ผมก็งงผมจะไปทำบุกรุกทำให้เสียทรัพย์ยังไงวะ ผมก็
ผมก็โทรไปถาม เขาก็พูดคำแรกว่า เดี๋ยวไปว่ากันในศาลเลย ผมบอกเอ้า ยังไม่ได้ อืม
อบปากคำเลย ถูกไหมจะไม่ได้สอบปากคำผมเลยแล้วจะไปสู้กันในศาลได้ยังไง เออเดี๋ยวมาว่ากันที่โรงพัก เออ ใช่ครับ อืม
ผมก็ไม่เคยโดนคดีผมก็ไปจ้างทนายความคนหนึ่ง
เขาก็เก็บผมเลยห้าหมื่นตอนนั้น เก็บเลยเงินสดก่อนเลย ทันทีเลย
ผมก็ให้เขาไป พอวันรุ่งขึ้นก็ไปพบพนักงานสอบสวน ครับ
เขาไปทะเลาะกับพนักงานสอบสวน
กับพนักงานสอบสวนด้วย ครับ ใช่ ผมก็ซวยแล้ว ที่ในใจ เออ ให้ให้ไปช่วยดันไปทะเลาะ
ผมก็บอกเขาว่าเอาพี่ผมจ้างพี่มา มาเป็นทนายให้ผมนะไม่ใช่ไป ทะเลาะกับตำรวจ ครับอืม
เราก็เริ่ม เริ่มนั่งคิดแล้ว เราห่วงคดีมากกว่าห่วงทำธุรกิจแล้ว อืม
เพราะเศรษฐกิจตอนนั้นก็ไม่ค่อยดีแล้ว เราก็เลยเลิกหมดเลย
ก็ขายกิจการขายอะไรทิ้ง ก็เลยไปเรื่องไปนั่งศึกษากฎหมาย สามปี อืม จริงจัง
แต่ไม่ได้เรียนนะ ไปนั่งดูเขาทำเขาสู้คดีกันยังไง เออไอ้คดีอย่างนี้สู้ยังไงคดีนี้สู้ยังไง
จนเราจนเราเข้าใจหมดเลย สุดท้ายคดีเราก็ยกฟ้อง อืม
ก็พอดีมีผู้ใหญ่เนี่ย ผ่านมาสักสองเดือนนะ ผู้ใหญ่ก็มาเชิญให้ ไปพบ
แล้วก็ บอกว่าอยากให้ทำชมรมแต่ท่านก็บอกว่า ทำแล้ว ต้องวัดดวงนะ
คือตายได้ ต้องบอกก่อนว่าตายได้ ตายได้ทุกเวลา แล้วโอกาสติดคุกมีได้ทุกเวลา อืม ใช่ อืม

คือ ไม่ได้ไม่ได้มีทุนให้นะ

ไม่มีทุนให้นะ แต่ว่าจะช่วยจะช่วยประสานให้

อยากเล่นการเมืองไหมพี่อาจมีคนมาชวนไหม

ชีวิตผมนะ ไม่เคยอยากเล่นการเมือง ผมเป็นอัจฉริยะคนธรรมดาดีกว่า

เพราะว่าผมไปเป็นนักการเมือง
แล้วผมไปตรวจสอบการทุจริต แล้วผมจะอยู่ได้ไหม

เพราะว่าผมพูดตรงนะ จับนักการเมืองทุจริตเนี่ยง่ายกว่า

ใช่เพราะว่านักการเมืองทุกวันนี้ มันก็คือมีทั้งนักการเมืองที่คุ้มครองของเถื่อน

มีทั้งนักการเมืองที่คุ้มครองบ่อนการพ
ทำไม ประเทศเราไม่น่าอยู่เลยล่ะ มีนักการเมืองมัน

ทุกอย่างนักการเมืองก็เหมือนกับคนที่ไม่มีความน่าเชื่อถือได้

ผมเจอมาทั้งนั้นแหละแล้วถามว่าผมจะไปเป็นนักการเมืองทำไม
ผมเป็นคนตรวจสอบนักการเมืองดีกว่าที่ผมไปเป็นนักการเมือง
นี่คือพันธสัญญาตลอดชีวิตนะจะไม่เล่นการเมืองใช่ไหม
ชีวิตผมเนี่ยไม่เคยเล่นไม่เคยคิดเล่นการเมือง
แม้แต่วินาทีที่อยู่ในสมองผมเลย

ผมไม่เคยต้องการเป็นนักการเมืองมีมีมาชวนผมหลายพรรค ครับ

เอาความรู้ความสามารถเนี่ยไปใช้พัฒนาบ้านเมืองไปใช้จับผิดอะไรเงี้ย

ผมเคยเข้าไปอยู่ในกรรมธิการ

แล้วผมก็เห็นกรรมาธิการที่มันไม่ใช่การตรวจสอบที่เกิดขึ้นจากความความที่จะปราบปรามทุจริตจริง

แต่เป็นการไปทำเพื่ออะไร
เพื่อต่อรองมากกว่าที่จะมาที่จะมาปราบปรามจริง

คือ คนที่ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย เราถึงบอกว่า โปรเจกต์ที่ผมจะทำต่อไป ในเร็วนี้ก็คือการปราบปรามทุจริตเงินรัฐที่มีการเอาเงินงบประมาณของแผ่นดิน นะ อืม อืม
ไปทำการทุจริตโครงการอ่างเก็บน้ำ แล้วก็ไปร่วมกับ พ่อค้า นะนายทุน ในการเอาเงินหลวง มาแบ่งกัน
จะเป็นข่าวใหญ่เร็วๆ นี้ เป็น ข่าวใหญ่เร็วๆนี้
แล้วก็เชื่อว่ามีผู้ต้องหาเป็นร้อย
วันนี้มีบางเรื่องที่เราไม่ได้คุยนะฮะเราคุยกันนอกรอบพูดเพื่อจะได้เป็นความเข้าใจของประชาชนนะครับว่าเราสองคนไม่อยากจะพูดเรื่องขัดแย้งของความเป็นทนายหลายคนที่เป็นคู่กรณีพี่พี่อาจอยากจะชี้แจงอะไรเรื่องนี้มั้ย
คือ ผมกับทุกคน

ผมพูดตรงนะ ผมไม่เคยโกรธเขานะ ผมจะถูกเขาฟ้องร้องอะไร อืม ค่ะ

แต่ผมอยากจะฝากเขาว่า วันนี้เราอยากจะหยุดกันแล้วยัง

แต่ผมอยากที่จะ บอกเขาว่า เอาเวลาทั้งหมดเนี่ย ไปช่วยเหลือสังคมกันดีกว่าไหม อืม อ่า

ไอ้ที่มาฟ้องร้องผมอะไรเนี่ยที่เหลืออีกสองสามคดีเนี่ยค่ะ

ก็ไม่อยากไปฟ้องเขาอีกตั้งสิบยี่สิบคดี

ไม่ใช่ว่าเพราะว่าหนึ่งผมกลัวอะไรหรอก

แต่ผมอยากเห็นมิติใหม่ที่หนึ่งผมก็อายุห้าสิบห้าแล้ว

ก็อยากจะเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปช่วยเหลือประชาชนมากกว่า

ที่จะมารบกับคุณในเรื่องของการ ฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมาอืมอืมอืม
นี่ตอนนี้มีคดีกับทนายอะไรบ้างนะครับที่
มีของตั้มเหลืออีกรู้สึกจะสามคดี

อยากจะบอกอะไรกับทนายตั้มผมผมว่า เป็นโอกาส ก็คือ จริงๆ

ผมไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อน

ผมก็คิดเสมอว่าเขาก็คือน้องผมคนหนึ่ง

แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ผมมองว่าสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีขึ้น

นั้นผมมองว่า ถ้าคุณถอนได้ก็ถอนถอนไม่ได้ก็ไปว่ากันในศาลผมก็ไม่ได้นั้น
แต่ว่า ถ้าคุณยังยึดติดอย่างนี้

ผมก็ต้องใช้สิ่งที่ผม จะต้องฟ้องกลับคุณ อืม

ผมก็ต้องใช้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เสียเปรียบ

เรื่องที่ว่าไปไปหลอกเอาตังค์คนจีนอะไรหกล้านเนี่ย

ซึ่งยังไงเขาก็ไม่รอดคดีนี้

เราว่ารายการไทยรัฐทอล์คอาจจะไม่ได้สร้างความขัดแย้งมากขึ้นนะครับ

คือจริงๆผมผมไม่เคยโกรธใครนะ

ทุกคดีเนี่ยคือมันจบได้หมดแหละ

มันเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณพูดเนี่ย

แต่วันนี้ มันมีเวลาที่ให้คุณคิดแล้ว อืม

มาทำเพื่อให้สังคมดีกว่า